คู่นี้เนี่ยจบไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าทั้งทิ้งทั้งเทกันไปเรียบร้อย แต่อีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองความสัมพันธ์ของพวกเขามากที่สุดก็คือคู่ของแมทกับสงกรานต์เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าพ่อของฝ่ายชายเนี่ยออกอาการไม่ปลื้มนะคะคือ เป็นกระแสที่ทำให้ติดโผกระแสข่าวไฮค่ะ อา

กว่าที่คิดซึ่งมันก็ตีความได้หลากหลายแบบนะคุณไม่ได้หมายความว่าเขาจะเกาเหลากันเองนะจ๊ะ ค่ะ